สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลตราจินเจ ดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย
ตอนตีหนึ่งสี่สิบสี่อะค่ะหนูทักแชทไปถามน้องว่ากลับแล้วนะแล้วน้องก็เลยเดินกลับมาที่โต๊ะ ค่ะแล้วหนูก็เลยประมาณตีหนึ่งห้าสิบห้าหนูก็เลยบอกกับน้องว่าน้องอยู่ที่โต๊ะนะเดี๋ยวพี่ห้ามไปไหนนะอยู่ที่โต๊ะเป็นเพื่อนพี่สาวพี่หน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วหนูก็เลยตัดสินใจเดินออกไป
ตอนนั้นน้องก็ก็ยังมีสติปกติ แล้วหนูก็ชักทักแชทไปบอกน้องอีกทีอะตอนประมาณตีสองสิบสี่อะค่ะทักไปบอกว่า พี่รออยู่ที่รถ พี่เคลียร์บิลที่โต๊ะหมดแล้วนะ
มารู้อีกทีตอนตอนสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะคนชื่อข้าวโอ๊ตอะ ไอ้คนชื่อโอ๊ตอะเขาทักเฟซมาบอกหนูเขากดไอ้นิ้วโป้งอะมาติดเหมือนพยายามติดต่อหนูอะ แล้วหนูก็เลยกดกลับ
แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าเพื่อนเธอเสียแล้วนะคนที่อยู่โต๊ะเราเมื่อคืนอะไม่ไม่บอกค่ะแล้วหนูก็เลยถามว่าอะไรยังไงอะไรประมาณนี้เขาบอกตาย
ถ้าไปบอกให้คนนี้รอ ก็คือว่าต้องเข้าไปหา แต่นี่กลับบอกในแชทว่ารออยู่ที่รถ อ้าวแล้วตกลงคือกิฟยังไม่รับรู้ว่าว่าแอร์รออยู่ที่รถแล้ว เรื่องอะไรทำไมพูดไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมาแล้วมาพูดคำว่ากูกูไม่คิดว่าพวกมันจะทำ แต่พอไปที่เกิดเหตุกูรู้ว่าพวกมันทำ
หนูไม่เข้าใจว่าทำไมแอร์ถึงไม่คิดว่าพวกมันจะทำใช่ค่ะมันน่าสงสัยหนูว่ามันน่าสงสัยมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะความคืบหน้าที่เกิดขึ้นวันนี้คือตำรวจเรียกมาสอบสำหรับผู้หญิงสองสามคนนะคะ
ที่อยู่ในข่าวเมื่อวานนี้แล้วก็แต่ละคนก็ให้ข้อมูลคล้ายกับที่ออกมาเป็นข่าวอยู่แล้วนะคะ
ถ้าจะเอาให้ชัดเจนคือคนที่ชื่อแอร์ที่บอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็ไปในวันนั้นด้วยแต่ว่ากลับก่อนทั้งโต๊ะมีทั้งหมดสี่คนเนี่ยนะคะ
คือแอร์ก็ยังคงเล่าเรื่องเหมือนเดิมว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้วก็เล่าเรื่องเหมือนกับเหมือนเดิมเลยว่าพอไปถึงที่ร้านกิ๊บก็ไปทักคนนั้นไปทักคนนี้
ลักษณะแบบนี้ค่ะเล่าเหมือนเดิมในขณะที่คนถัดมาคือผู้หญิงเสื้อสายเดี่ยวสีดำที่ หยิบกระเป๋าแล้วก็วิ่งตามไปใช่ไหมคะ
เธอก็ยังคงปฏิเสธว่าไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นอะไรก็คือแค่เอากระเป๋าไปให้เท่านั้นแต่ก็ยอมรับว่ารู้จักคนที่อยู่ในกลุ่มของผู้ต้องหา
ในขณะที่อีกคนนึงที่บอกว่ามีคลิปเสียงออกมาค่ะคุณผู้ชมที่เล่าว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ว่าเขาเสพยาแล้วมีผลจากยาเสพติดยาเคอะไรเนี่ยนะคะสรุปคือไม่ใช่คนที่อยู่ในเรื่องราวใดเลย
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงลำดับมาวันนี้ก็เลยจะมาคุยกันกับสามท่านนะคะ
ท่านแรกค่ะก็คือทนายสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะทนายสงการยังตามเรื่องนี้ให้อยู่นะคะ
กรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมคุณยายแตงอ่อนคีรีคุณยายของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็คุณนัทธวุฒิหอยสังพี่ชายของน้องกิ๊บผู้เสียชีวิตสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เหมือนจะกระจ่างมากขึ้นสำหรับคนที่ครอบครัวมองว่าแวดล้อมเรื่อง นะคะ
เอาเบื้องต้นก่อนคือ เรียนลองถามกันไว้อย่างนี้ก่อนนะคะสมมุตินะสมมุติไม่ว่าจะเป็นการชันสูตรอย่างละเอียดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสารในร่างกายมีหรือไม่มี ยาเสพติดหรือไม่หรือมีสารอะไรที่ทำให้น้องถึงกับเสียชีวิตหรือใดก็แล้วแต่
สมมุติมันออกมาแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเป็นแค่สุดท้ายแล้ว ก็ข่มขืนแล้วเสียชีวิต
ครอบครัวได้เตรียมใจไว้ไหมว่ามันอาจจะไม่ได้มีซับซ้อนอะไร เตรียมไว้ไหม
ก็เตรียมใจ ไว้อยู่ เตรียมใจไว้อยู่ ก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็รับได้
แต่ก็ต้องให้ถึงที่สุดอะศพก็ยังไม่ทำไม่เอาไปทำ ต่อเข้ามาตรวจอีก ไม่ใช่ว่า อะอืมอืม
ผลจากจันทบุรีแล้วจะจะหยุดแค่นี้ ไม่หยุด อืม คือไม่เป็นไรถ้าตรวจสุดแล้ว
มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ได้มีแก๊งไม่ได้มีใครไม่ได้มีเงื่อนงำ
จบแค่ข่มขืนแล้วเสียชีวิตก็จบถูกไหมฮะใช่ไหมคุณนัทธวุฒิ
แต่ในภาพในกล้องวงจรปิดนะ
ที่น้องผมโดนอุ้มออกมาจากผับเนี่ยมัน
ถ้าบอกว่าไม่ได้โดนยาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัวร์นะ

มันแล้วเขาก็บอกอยู่ว่ากินแค่ครึ่งกลม

ต้องอุ้มกันออกมาจากผับคอตก
แล้วมีเขาเขาเขาเอาคลิปที่ไหนมากันว่า
อีแอว่า กิ๊บโดนยาอะไรนอกช่างอะไร

ทางครอบครัวสงสัยไปถึงว่า
มันเป็นการวางแผนมา

ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่คาใจว่าใช่หรือไม่

คือที่ฉันถามไม่ใช่อะไรคุณนัทวุฒิคืออย่างนี้

คือว่ามันจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อน
คือกิ๊บไปรู้เห็นเกี่ยวข้องอะไร

สารเสพติดหรือว่าเป็นยาใดก็แล้วแต่

แต่ก็โดนประทุษร้ายคือข่มขืนด้วย

แต่ว่า ตรงที่สมุดบัญชีเนี่ย อ่า

คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่ทางครอบครัวเล่า
ว่าหลักฐานที่ให้ตำรวจทางพื้นที่ไปสพมะขามเนี่ย
คือเป็นบัญชีบางเล่มปิดไปแล้วด้วยใช่ไหม

เป็นแสนแสนล่ะ อ่าแต่ทีนี้ที่ครอบครัวบอกว่าไปเพิ่งจะไปค้นเจอช่วงวันหลัง
หลังคือเงินหลักล้าน อยู่คนละเล่มกัน ตำรวจยังไม่ได้ใช่ไหมคุณณัฐวุฒิเพราะว่าเพิ่งเจอ อ่า ใช่ คนละเล่ม ยัง ยัง จ้ะ เจอแล้วก็มานี่เลย ยัง ไม่ได้ครับเพิ่งเจอ

ที่ขึ้นหน้าจอให้เนี่ยเป็นบัญชีที่

แล้วทำไมแล้วคุณยายไปค้นเจอที่ไหน

เก็บของเข้าไปหมดใส่ถุงดำไปหมด

มันอยู่ในกระเป๋าอยู่ในถุงดำ

อันนี้คือยายมาเจอหลังจากที่ลื้อของกิ๊บ ครับ

แล้วมีเงินหลักแสนเนี่ยก็คือเจอในกลุ่มเดียวกันใช่ไหม

แต่อันนี้ฉันเจอในถุงดำถุงดำที่เก็บเสื้อผ้าไป

เด็กมันจะเก็บปนกันไปหมดเลย

เล่มคะ เจอหลายเล่มแต่เล่มนี้มันเป็นเงินเยอะ

ทีนี้เงินหลักล้านที่ว่านี้ที่เมื่อวานครอบครัวเล่าให้เราฟังเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
กว่าบาทนะคะที่มีโอนเข้าแล้วก็ออกเลยใช่ไหม

เขาเท่านี้แล้วออกเลยถูกไหม

ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือวันที่หกเดือนหนึ่งปีนี้หนึ่งแปดปีนี้แหละหกหนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วคือก่อนที่มันจะเกิดสองรายการนี้เนี่ยมันทิ้งช่วงเยอะ
เพราะว่าบัญชีถ้าคุณผู้ชมดูข้างบนเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าไอ้ตรงเข้มๆเนี่ยมันปี สิบหก อันนี้ปีฝรั่งเขานะ
ทีนี้ไอ้สองบรรทัดล่างเนี่ยแหละค่ะที่คุณยายและพี่ชายสงสัยว่าทำไมมันโผล่มาสองบรรทัศน์นี้ในปีนี้ เมื่อเดือนมกราคม

ไม่เคยรู้ครับไม่เคยรู้เลยว่าน้องทำอะไรยังไง เกี่ยวเรื่องการเงิน
ไม่ไม่เคยมาเล่าว่าหนูได้อะไรยังไง
ยายเขาก็บอกว่าโทรมายืมตังค์ยายขอตังค์ยายอยู่ตลอด
แล้วเขาก็มาอยู่จันทบุรีก่อนปีใหม่นิดเดียว แล้วบัญชีนี้ก็เดือนมกรา
แต่มันมีแค่นี้เลยนะคือมันมันจบที่เดือนมกราแล้วมันไม่ได้มีอีกนะคุณ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปักใจแต่เข้าใจว่าสงสัยอย่างนี้

แล้วตั้งแต่มีข่าวน้องมาเนี่ยยังไม่มีใครบอกอะไรมาเลยใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องเงิน ยัง
ส่งอะไรมาไม่มี เพราะฉะนั้นเงินหลักล้านนี้ยังไม่มีใครรู้ ว่ามายังไง ไม่มีอะไรเลย ยัง ยังครับ

เวลาเขา ทำคดีกันทนายสงกรานต์คะแค่นี้มันสงสัยได้ขนาดที่คุณยายและพี่ชายเขาสงสัยไหมว่า ครับ ครับ
มันจะนำไปสู่การฆาตกรรม
เราเชื่อว่ามันต้องมีเหตุจูงใจ ลำพังตัวของผู้ตายเองเนี่ยนะครับ
ยังไงแล้วเงินเดือนแค่หมื่นกว่าบาท
ถามว่าเขาเป็นนอมินีของใครหรือเปล่า
และเมื่อมีเมื่อตัวของกิฟต์เนี่ยเป็นนอมินี
นั่นแสดงว่าบุคคลอื่นจะต้องทำธุรกิจที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องให้ตัวกิฟต์เป็นนอมินีเลยฮะ
ถ้าเดินบัญชีกันปกติ
มันไม่ใช่ว่าพ่อกับลูกหรือ สามีกับภรรยา

ให้ตัวของยายตัวพี่ชายเอาสมุดบัญชีหลักฐานทั้งหมด
เขาไปทำไงต่อ คือหนึ่งเขาก็ต้องตรวจสอบว่าใครโอนมา แล้ว
ดูเส้นทางการเงินแล้วถอนไปให้ใคร คือมันสามารถตรวจสอบได้เลย
โดยไม่ต้องตั้งข้อหาใหม่ไปให้ปปงไม่ต้องไม่ต้องถ่ายหน่วยงาน

การที่ตัวของคุณยายพี่ชายเข้ามาส่วนกลางเนี่ย
เขาอยากให้ทางตำรวจส่วนกลางเนี่ย
สนับสนุนการทำงานของตำรวจพื้นที่
บางทีต้องบอกว่าการทำงานบางทีมันรูปหน้าปัดจมูกหรือไม่อย่างไร
ต้องบอกว่าที่ส่วนกลางเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย

ตัวของผู้ตายและเครือข่ายทั้งหมดว่าติดต่อใครบ้าง

จะรู้หมดเลยครับว่าก่อนที่น้องเขาจะตายเนี่ย
ติดต่อใคร และกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดติดต่อใคร
และใครที่ติดต่อตำรวจเกี่ยวข้องไหมคนมีสีเกี่ยวข้องไหม
เจ้าของผับเกี่ยวข้องไหมมันจะได้ชัด
แล้วมันจะได้คลายปมสงสัยแม้กระทั่งคุณชายยังบอกเลยว่า
น้องเคยมีคนเอาเป็นนอมินีในการเปิดสถานบริการ
คุณยายนิดเดียวก่อนโฆษณาคือ
ปกติกิ๊บจะทำอะไรเนี่ยไม่ปรึกษายายใช่ไหม

จะทำธุรกิจทำอะไรยังไงกับเพื่อนไม่ได้เล่า

ไม่รู้จักก็รู้จักแต่เพื่อนแถวบ้านเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ

เพราะว่าตำรวจเองก็สอบอยู่หลายคน

แต่คนที่ครอบครัวสงสัยตำรวจเขาก็สอบแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่คุณผู้ชมสงสัยกันมาเนี่ยนะคะ
ทางทีมงานเราก็บอกเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่าจะตั้งข้อสังเกตได้ไหม
เงินหลักล้านที่มามันเกิดจากการที่บรรทัศน์ก่อนหน้า
เงินล้านจะเข้าเนี่ยมันต้องปีหกหนึ่งมันสองปีไปแล้ว

รวบแล้วเอาตัวตัวเงินในถอนอะ
ไม่หมายถึงคือเอางี้ก่อนเรื่องถอนไว้ก่อนนะ

เขาอาจจะเอาเงินเข้าแต่เขาไม่ได้เอาบัญชีไปอัปเดตอะ
ไปได้ไหมเขาอาจจะสะสมเงินเขาไว้อะแล้วก็ทีเดียวเลยปึ้งมาตัวเลขล้านได้ไหม ไหนแล้วมันเดือนเดือนอะไรอะ มันห่างกัน
ห่างกันเมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหมกับปีนี้เมื่อต้นปี
คุณยายว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะสะสมเงินเขา
แค่เขาไม่ได้เอาสมุดไป
แล้วสองปีมานี้มันมันรวมแล้วมันได้ล้านไหมล่ะ
โดยพฤติกรรมเขาคือยายไม่เชื่อเลย

เขาไม่มีเงินทุนก็จะอะไรไปทำ

สิ่งของเงินทองอะไรที่เขาจะมีเป็นสะสมไว้ได้ไหม

เห็นบอกมีผู้ตายมีลูกสองคน

เอางี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาถามเรื่องนี้นะคะ
อันนี้คือข้อสงสัยที่คุณผู้ชมช่วยกันตรวจสอบนะ
ก็เลยลองถามดูนะคะ เราจะคุยกันกับผู้กำกับของสภ.มะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะพันตำรวจเอกเชษฐากีชวันค่ะผู้กำกับสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะผู้กำกับขาที่เราคุยกันเมื่อวาน
คือว่าที่ตำรวจมีอยู่ในมือเนี่ยคือบัญชีที่มันมีเงินเป็นหลักแสน

ทีนี้เมื่อวานที่ทางครอบครัวเขามา
มันเป็นบัญชีที่มันมีหลักล้านอยู่

เพราะว่าครอบครัวเขาเพิ่งเจอ

คือยังไม่มีบัญชีนี้อยู่ในมือตำรวจนะคะ

คืออันนี้เขายังไม่ได้เอาไปให้ท่านค่ะ

คือตำรวจสามารถใช้อำนาจของตำรวจ

ว่าบัญชีเงินล้านที่ว่านี้เนี่ย

ครับเดี๋ยวดำเนินการตรวจสอบครับ

ตกลงผู้หญิงสามคนที่อยู่ในเนื้อข่าว

คนแรกเพื่อนรุ่นพี่ชื่อแอร์เนี่ย

คนที่ชื่อแอร์ที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่ไปในร้านด้วยกันนะคะ เพื่อนรุ่นพี่ที่ไปในร้านด้วยกันครับครับ ค่ะ ตำรวจตัดตัดเขาว่าไม่ไม่

หรือยังสงสัยอยู่คะ

อย่างที่คุณจอมขวัญนะครับ

บางครั้งก็แยกกันกลับนะครับ
ในรายละเอียดที่ที่น้องเขา
ชี้แจงก็ตามนั้นแหละครับ

ว่าจะเกี่ยวข้องกับการตายเลยใช่ไหมคะ

หรือว่าที่อาจจะเกี่ยวข้องไหมคะ?
เราเราดำเนินการสืบสวนทุกประเด็นครับ

คนต่อมาผู้หญิงใส่เสื้อสายเดี่ยวค่ะ

คนนี้ยังน่าสงสัยว่าเกี่ยวกับการฆาตกรรมไหมคะ

คนที่ถือกระเป๋าตามไปอะค่ะภูมิกับ
คนที่ถือกระเป๋าตามไปคือคือเพื่อนที่ไปดื่มด้วยคน

คือจากที่น้องเขาได้ชี้แจงนะครับ

ขอขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับว่า

เขาก็กลับมาบอกชายเจ้าของรถว่าให้ไปดูด้วยนะ

ขณะที่อยู่ที่รถเนี่ยเขาก็เปิดกระเป๋าของน้องผู้หญิงดูนะครับ

จะสามารถติดต่อหาเพื่อนหาอะไรได้ไหมนะครับ
ซึ่งจากการเปิดเปิดกระเป๋าเพื่อหาโทรศัพท์
หาเอกสารอะไรที่จะติดต่อได้ปรากฏไม่มีครับ
แล้วโทรศัพท์เครื่องของผู้ตายนี่นะครับ
หลังวันเกิดเหตุเนี่ยพนักงานทำความสะอาดของสถานบริการนะครับ
พบครับแล้วก็แจ้งเรา
ไปตรวจยึดมาเพื่อเพื่อประกอบคดีครับ
โทรศัพท์นี้ตกในบริเวณโซฟาครับ
ใกล้ตรงที่ยกน้อง น้องผู้เสียชีวิตมาวางไว้นะครับ

ซึ่งตอนแรกเราก็หาโทรศัพท์ไม่เจอครับ

ไปเจอ เจอที่พนักงานสถานบริการแจ้งมาว่า ค่ะ

แล้วเราก็ไปตรวจสอบก็เป็นของของน้องกิ๊บครับ

ตำรวจมองว่ายังต้องสงสัยว่ารู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะ

เกี่ยวข้องเนี่ยผมว่ายังต้องดูอีกครับ
แต่ว่าดูในช่วงนี้ก็ไม่น่าไม่น่านะครับ
แต่เราก็ไม่ใช่ไม่ทิ้งไปทิ้งไปไปนะครับ

แต่ในชั้นนี้จากที่เราสอบสวนอะไรต่างในรายละเอียดนะครับ
ก็คงจะเกี่ยวข้องไม่น่าเกี่ยวข้องเท่าไหร่ครับ
ส่วนผู้หญิงที่ออกมาบอกบอกว่าน่าจะ
ที่พูดว่ากิ๊บอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเคใดก็แล้ว
แต่คนนี้นี่ตกลงเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเลยถูกไหมคะ?

คืออย่างนี้ครับที่ที่น้องเขาชี้แจงนะครับน้องน้องคนที่นั่งอยู่ซ้ายสุดนะครับ

แล้วก็อยู่ไม่รู้หลุดไปยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
คือเขาไม่ได้ไปแชร์ต่อสาธารณะนะครับ

ซึ่งตัวเขาเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นถูกไหมคะ

แล้วเพื่อนเขาที่เขาคุยด้วยเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นหรือเปล่าคะ
เพื่อนเขาเหรอครับเขาก็เขาบอกว่าคนที่เขาคุยเอ่อคุยด้วยเนี่ย
เพื่อนสนิทก็เป็นเพื่อนเพื่อนเรียนหนังสือด้วยกันนะครับ
เป็นรุ่นพี่นะครับเขาก็สนิทมากเขาก็แชร์ไปนะครับ
ในส่วนนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวตำรวจคงจะต้องต้องดำเนินการตรวจสอบทั้งหมดแล้วครับ
ซึ่งเพื่อนคนนั้นที่เขาคุยด้วยเนี่ยเรายังไม่ทราบใช่ไหมคะ
ว่าเกี่ยวข้องอะไรหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นนะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจสอบครับดำเนินการตรวจสอบครับ
จนถึงตอนนี้ต้องเรียกใครมาสอบเพิ่มคะภูมิกับ

ท่านได้ยินดิฉันไหมคะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมชัดครับ ค่ะ
ท่านตำรวจเตรียมเรียกสอบอีกกี่คนคะ
เราดำเนินการครับที่เกี่ยวข้องเราเราดำเนินการครับ
ในรายละเอียดก็ขออนุญาตไม่ไม่เปิดเผยนะครับ
เราดำเนินการอยู่ครับโดยท่านผู้บังคับการนะครับ

อิทธิพลใดใช่ไหมคะยังยืนยันเหมือนเดิมใช่ไหมคะทางตำรวจ กลุ่มกลุ่มที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ก็คือมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันปึ้งเดียวอัปเดตบัญชี
แต่มันต้อง มาจากยอดรวมทั้งหมด แต่อันนี้เราก็สงสัยว่ามันเป็นล้านได้ยังไงอ่าอ่า อ่าอ่า

คือเดี๋ยวทางตำรวจคงไปสอบเจ้าหน้าที่ธนาคาร

มันมีที่มาที่มาที่ไปอย่างไร
ให้อธิบายตามตัวหน้าสมุดบัญชีครับ
คืออย่างนี้คือที่ฉันถามตั้งแต่ต้นรายการเนี่ย
ว่าจริงแล้วเรื่องอาจจะไม่ซับซ้อนก็ได้
อาจจะไม่ได้ถึงกับว่าเป็นตัวแทนใคร

ซึ่งครอบครัวเนี่ยขอแค่ผลตรวจออกมา
ที่ร่างกายเขาสารในร่างกายเขา

คือแล้วเขาอยากจะรู้ว่าในคดีนี้นะครับ
ข่มขืนแล้วฆ่าหรือฆ่าแล้วข่มขืน
มันมีความหมายต่อต่อการสู้คดีต่างกันไหมคะ?

สมมุติว่าฆ่าแล้วก็ข่มขืนเนี่ยนั่นแสดงว่า
ข่มขืนผู้ตายตายแล้ว
มันก็จะไม่เป็นความผิดเรื่องของการข่มขืน
มันจะเป็นเรื่องของความผิดฐานทำให้เสียทรัพย

ดังนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างกัน นะครับ อืม

แต่ถ้าเกิดฆ่าแล้วมาข่มขืนภายหลังเนี่ย
มันจะไม่ผิดเรื่องของเรื่องของข่มขืนแล้ว

เพราะศพคือทรัพย์อันหนึ่ง

ว่าผู้ชายคนคนคนหลังที่ข่มขืนเนี่ย

ข่มขืนไม่สำเร็จและช่วยเหลือตัวเอง

เอาเสร็จแล้วเอาปอก เปิดหน้าต่างเอาปอกถุงยางอนามัยทิ้ง

เมื่อไหร่เวลาไหน เดี๋ยวเราดูผล
แต่ทีนี้แต่ทีนี้สิ่งที่มันได้ยินมาจากในพื้นที่เนี่ยเรายังคาใจอยู่ไหม
เพราะว่าที่ฉันถามตำรวจซ้อนสองวันแล้วนะว่าตกลงเขาเป็นคนกว้างขวางไหม
มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจหรืออะไรที่มันจะโยงมาความ
ตำรวจว่าไม่ฝากแล้วเราจะไปรู้นะ
คือต้องยอมรับไว้ส่วนหนึ่งว่าคงไม่มีผู้ต้องหารายใด
ที่จะรับสารภาพหรอกหากไม่ได้จำนวนด้วยหลักฐาน
แล้วคงไม่บอกใครหรอกฮะว่าตัวเองมีเป็นผู้มีอิทธิพล เพราะต้องไม่ลืมว่าคสชเนี่ยท่านสแกนทุกพื้นที่ว่าในพื้นที่
มีผู้มีอิทธิพลบ้างอย่างไรครับ อืม คุณณัฐวุฒิค่ะเอ่อสิ่งที่ยังอยากให้ตรวจสอบนอกเหนือจากรอการชันสูตรอย่างละเอียดนะว่าสารในร่างกายกิฟมีอะไรบ้าง กับบัญชีนี้ตกลงมาเป็นยอดรวมจริงๆโดยที่เราไม่รู้ว่าเขาสะสมเงินมาหรือว่ามันโอนเข้ามาแล้วออกไปเลยมีอะไรอีกไหม ครับ
จากสองเรื่องนี้ สองเรื่องนี้

สามารถเข้าไปนั่งคุยกับผู้ต้องหาได้
และเขามีคลิปเดี๋ยวเขาจะมาให้เร็วนี้

นั้นผมไม่ได้ไปเขาห้ามผมไม่

ให้ผมอยู่อยู่ที่โรงพัก มะขาม ยายไป

ทำแผนตรงที่น้องกิ๊บตายในห้องในห้อง

ไปทำอะไรบ้าง ถ่ายคลิปเลยเหรอ ผู้ต้องสงสัยหนึ่งในที่มาแถลงข่าวนี่ไหม อ่า ไปถ่ายคลิป เอาโทรศัพท์ถ่ายเลยถ่ายอย่างนี้เลย ใช่ อันนี้คือสิ่ง
ที่เราสังเกตเห็นใช่ไหมคะคุณ เห็นเลย คือผมไม่ได้ไปวันนั้นใครผมอยู่ที่โรงพักมะขาม เขากลัวจะ น้อง อ้าวเดี๋ยว อ่าคุณ นั่ง นั่งนั่งนั่งนั่งไม่ต้องลุกก็ไม่ต้องลุกฮะ คือสิ่งที่เขามาร้องเป็นแบบนี้พี่ นี่แหละนี่แหละ
ขวัญก็คือมันค้างคาใจเห็นการทำงานบางประการที่ผู้ต้องสงสัยสามารถเข้านอกออกในได้

ในขณะที่ย่าจะขอเข้าไปถ่ายจุดที่

ก็คือลูกก็ญาติไงญาติจะเข้าไปถ่ายไม่ได้เข้า

แต่หนึ่งในสามคนที่ตำรวจสอบที่ออกมาเป็นข่าวเนี่ยเข้าไปได้

สงสัยว่ารู้จักสนิทสมกับตำรวจอย่างนี้เหรอ?

สงสัยว่าทำไมได้สิทธิพิเศษ
ซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะถูกคลี่คลาย
วันจันทร์ สิบโมงเช้าไปพบท่านรองเฉลิมเกียรติศรีวรขานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ไหนๆแล้วเนี่ยมันมีหลายปม ทางส่วนกลางท่านรองเฉลิมเกียรติท่านตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ท่านจะได้สั่งการอันไหนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
ไปตรวจสอบเบสสัญญาณมือถือว่าผู้ต้องสงสัยติดต่อใครคุยกับตำรวจคน ไหนบ้างมันจะได้ เคลียร์ อ่าอ่าเข้าใจ ค่ะซึ่ง
งั้นเดี๋ยวเราตามต่อแล้วไทยรัฐทีวีก็ตามต่อด้วย

ก็จะแจกแจงรายละเอียดของข่าวนี้เช่นเดียวกัน
ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาจากคำให้การที่ทั้งสามคนให้กับตำรวจบ้าง